เข้าตลาดวันนี้ไปเช็คราคาสินค้ากันดูดีกว่า
เพราะว่ามีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนด้วยนะ

วันนี้หมูเนื้อแดงปรับราคาขึ้นมาอยู่ที่

สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองยังคงที่นะจ๊ะ
ต่อกันที่ราคาของผักกันหน่อยนะคะ
ผักกาดขาวค่ะยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
พริกจินดาแดงวันนี้สี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ